สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวหัวใจของนางเอกสาวหน้าสวยอย่างซีริต้าเจนเซ่นนะคะ
ร้องหนุ่มมาเทวงไทเทเนียมนะคะเพิ่งจะออกมาอัปเดตสภาพจิตใจหลังจากถูกอดีตหวานใจซีริต้าประกาศลดสถานะจากคนรู้ใจเหลือเพียงเพื่อน
ทั้งที่คบหากันมานานห้าปีล่าสุดก็ถึงคิวของนางเอกสาวริต้ากันบ้างนะคะ
ที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องหัวใจว่าตอนนี้ยังเหมือนเดิม
ไม่ได้เป็นสาวเนื้อหอมมีหนุ่มเข้ามาตามขายขนมจีบ
อย่างที่หลายคนเข้าใจส่วนความสัมพันธ์กับอดีตหวานใจ
ริต้าเผยว่ายังคงเป็นเพื่อนที่มีความรู้สึกดีให้กัน
รีเทิร์นนางเอกสาวออกตัวเลยว่ายังไม่ได้คิด
พร้อมขอบคุณหลายคนที่ตามลุ้น
แต่เจ้าตัวก็คงปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาค่ะ

ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าไม่เหมือนเดิมค่ะ
แต่ก็เขาก็ยังน่ารักเราก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเขาเสมอในฐานะเพื่อนคนนึงค่ะ
ฝ่ายชายก็ออกตัวว่ายินดีแล้วก็พร้อมที่จะ return กับเรา
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยค่ะยังไม่ได้คิดเลยค่ะยังไม่ได้คิดเลย
แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะแต่ก็ ไม่ไม่ได้อยากไปกำหนด
ริต้าว่าปล่อยให้เขาเป็นเรื่องของธรรมชาติดีกว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นไม่ได้คิดเลยอะค่ะ
ก็อยากที่จะเป็นเพื่อนกันจริงค่ะ